วันนี้นะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกลับมาเป็นสองหลักนะคะ
ก็คือสิบสามรายหกในสิบสามรายเป็นข่าวดังเลยค่ะ สองสาม วันที่ผ่านมา
ก็คือหญิงไทยนี่แหละที่ไปทำงานที่เมียนมาลักลอบเข้ามาประเทศไทยนะคะ
ผ่านช่องทางธรรมชาติหกรายด้วยกันทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถามว่าหกรายหมดหรือยังตอนนี้รอผลนะคะรอผลอีกสี่ราย อธิบายแบบนี้ค่ะ
เขามากันเป็นกลุ่มหกเจอแล้วว่าติดโควิดแต่เหลือสี่ค่ะตอนนี้รอผลอยู่นะคะ
และสิ่งที่เขาทำก็คือการเดินทางไปคอนเสิร์ตไปร้านอาหารไปบานขึ้นเครื่องมาลงที่กรุงเทพ
หลายคนตอนนี้เป็นห่วงค่ะว่าจะเกิด super spreader หรือว่าการแพร่กระจายระดับสูงเนี่ยนะคะ
ทีนี้ค่ะ หลายจังหวัดตอนนี้กลับมาอีกแล้วสำหรับการยกระดับ พอโควิดกลับมา
การยกระดับก็ต้องกลับมานะคะการป้องกันนะคะที่เชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้ประชาชนตื่นตัวกันมากโดยเฉพาะพื้นที่ที่คนไปเยอะอย่างตลาด
จุดนี้คือตลาดสิริวัฒนาตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ติดกล้องวงจรปิดทุกตารางนิ้วเลยพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงลูกค้า
ที่เข้ามาในตลาดต้องผ่านจุดคัดกรองและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ถ้าฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่ของตลาดจะไปเชิญออกนอกพื้นที่เลยนะคะ
นอกจากนี้กำชับทุกร้านค่ะต้องใช้ฉากกั้นแบบนี้นะคะ

สั่งปิดพื้นที่ค้าขายบางส่วนเพื่อลดความแออัดในตลาด
แล้วก็จะต้องใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือทุกครั้ง
มีประชาชนปฏิบัติตามมาตรการกว่าร้อยละ

และเขาบอกว่าถ้าใครไปใช้บริการไม่สวมหน้ากากอนามัยทางตลาด
เลยค่ะเอาไปใส่เพื่อความสบายใจของคุณเองและคนรอบข้าง
อย่างไรก็ตามนะคะแม้จะมีการยกระดับแบบนี้
แต่ผู้ใช้บริการตลาดบางคนละเลยนะคะการลงทะเบียน
จากผู้ที่มาจับจ่ายในตลาด หกร้อยถึงหนึ่งพัน คนของช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ยังมีบางคนไม่ลงทะเบียนอยู่เลยค่ะ
มีผู้ลงทะเบียนนะคะสี่คนเท่านั้น
คุณ หนึ่งพัน ลงทะเบียนสี่คน
ตลาดก็เลยประกาศเสียงตามสายค่ะ
ได้ยินเสียงดังมาถึงนี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้กาดอย่าตกนะคะ
ต้องกลับมาเข้มงวดเข้มข้นกันอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ไม่ว่าสถานที่ไหนก็ตามนะคะเอาไปดูกันต่อเลยค่ะ
ที่จังหวัดพิศนุโลกก็มีการสั่งปิดโรงเรียนไปแล้วเนี่ย
สองแห่งด้วยกันค่ะ คือที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ
คือมีการประกาศให้ผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้านก่อนเวลาเลิกเรียนตามปกติ
ห้ามบุคคลเข้าออกเนี่ยบุคคลภายนอกเข้าออกโรงเรียน
ส่วนบุคลากรของโรงเรียนก็ต้องเข้าไปเคลียร์งานได้นะคะ
แต่ก็ต้องสวมหน้ากากแล้วก็ตรวจวัดไข้เข้าออกที่บริเวณประตูป้อมยามด้วย
แล้วก็มีการฉีดยาฆ่าเชื้อในโรงเรียนด้วยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เช่นเดียวกับที่โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมอยู่อำเภอบางกระทุ่ม
สั่งปิดโรงเรียนเหมือนกันค่ะสองวันระหว่างวันที่สามแล้วก็วันที่สี่ธันวาคมนี้
เพราะว่าโรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดพิจิตรที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โดยทางโรงเรียนเขาจะมีการส่งแบบฟอร์มผ่านทางออนไลน์นะคะ
ให้เด็กเนี่ยกรอกข้อมูล ยืนยันตัวตนว่า มีความเสี่ยงหรือเปล่าทั้งตัวเองแล้วก็ผู้ปกครองด้วย
แม้ว่าตอนนี้ทางโรงเรียนจะไม่มีคณะครูบุคลากรท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ตาม
แต่ปิดไว้ก่อนทำความสะอาดโรงเรียนไว้ก่อนเพื่อความสบายใจนะคะ
ล่าสุดทางด้านของนายลือชัยชูนาคาศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลกบอกว่ามีโรงเรียนในสั่งปิดไปแล้วรวมหกโรงเรียนค่ะ
ได้แก่โรงเรียนนครไทย โรงเรียนบ้านหนองน้ำสร้าง โรงเรียนชุมชนแปดราชอุทิศ พิทยา อำเภอนครไทย
เตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือแล้วก็บางกระทุ่มพิทยาคม
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่ในอำเภอเมือง
ก็สั่งปิดกระทันหันเหมือนกัน
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สี่ธันวาคม

มารับเด็กนักเรียนกลับบ้านทันที
สาเหตุที่สั่งปิดกระทันหัน

ต้องสังเกตอาการก่อนแล้วเพื่อความปลอดภัย
สั่งปิดโรงเรียนไปก่อนนะคะ ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างแล้วนะคะ
ตอนนี้ส่วนบรรยากาศค่ะบริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา
แห่งที่สองนะคะอยู่ที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดค่ะ
แรงงานชาวเมียนมาร์เนี่ยนะคะเดินทางออกจากกรุงเทพ
และพื้นที่ใกล้เคียงไปเป็นพันเลยค่ะเพื่อรอกลับบ้าน
ก็คือที่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาร์
เจ้าหน้าที่เป็นผู้ช่วยทูตแรงงานสถานทูตเมียนมาร์ในประเทศไทยก็ต้องออกมา
อำนวยความสะดวกนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเอกสาร
และบางคนไม่ได้มาคนเดียวค่ะมาทั้งครอบครัวหอบลูกจูงหลานกลับบ้าน
สัมภาระเยอะมากนะคะเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็เลยต้องเอารถมาช่วยขนสัมภาระด้วย
ไปถามนายเจาะละค่ะเป็นผู้ช่วยล่ามของตรวจคนเข้าเมืองตากนะคะ
บอกว่าสาเหตุที่แรงงานเมียนมาร์เดินทางกลับบ้านวันละเป็นพันคนนะช่วงเวลานี้นะ
เขาบอกว่าตกงานไม่มีเงินใช้พอถามไปว่าอ้าวที่เมียนมาร์ตอนนี้โควิดระบาด
ไม่กลัวเหรอคนงานเมียนมาบอกว่า กลัวอดตายมากกว่ากลัวโควิด